มาดูเรื่องนี้ก่อนวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมบ้าง
วันนี้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ทุกท่าน
สลากกินแบ่งรัฐบาลกันทุกคน
แล้วก็เตรียมตังค์ไว้เตรียมไว้ทำไมระเบิร์ต
เตรียมไว้จ่ายค่าก๊าซหุงต้ม
เดี๋ยวนะพี่วันนี้วันแห่งความหวัง
แล้วดูอ่านข่าวแรกดูเหมือนสิ้นหวังมากเลยนะ

ก๊าซหุงต้มนะมีค่าไฟ
ค่าไฟเนี่ยจะขึ้นอีกนะครับหกสิบแปดสตางค์นะครับ
รวมแล้วคุณค่าไฟหนึ่งหน่วยก็
เกือบห้าบาทนะเลขกลม

อย่าชะล่าใจนะต้องใช้ภายในสิบสี่กันยา

เข้าไปในแอปเป๋าคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป๋าตังค์ในระยะสองเดือนนะครับ
ใช้เป็นวันแรกจนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
สิ่งที่ต้องระวังสำหรับการถูกตัดสิทธิจากโครงการคนละครึ่ง

ทุ่มห้าสิบเก้าคุณต้องใช้นะ
ของวันที่สิบสี่กันยายนเนี่ยไม่งั้นนะ

เขาเอาคืนหลวงนะครับ
แล้วก็อีกอย่างที่ปรับขึ้นวันนี้ตามมติ
คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.

ปรับขึ้นอีกสิบห้าบาทโลละบาทสิบห้าบาทถังหนึ่ง
จากที่ราคาเน็ตทำไมเน็ตระเบิด
บาทไปเป็นสี่ร้อยแปดบาทเนี่ยที่เน็ต
เพราะว่าทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะจ๊ะ
ครับ แล้วค่าบริการนะจ๊ะของร้านก๊าซหุงต้มที่ท่านจะซื้อ
ก๊าซขึ้นราคาแน่นอนครับร้านค้าได้รับผลกระทบ
อย่างร้านที่ต้องใช้ก๊าซหุงต้มเนี่ย

ทางร้านบอกโอ้โหได้รับผลกระทบสูงมาก
ราคาก๊าซเนี่ยขึ้นรอบที่หกแล้วใช่ไหม
กระทบยังไงล่ะก็คนไม่มาซื้อไง
ไม่มาออกถังก๊าซใหม่นะครับ
นี่แหละฮะที่เขาบอกว่ายอดขายทำให้ของเขาลดลงไป
ส่วนเจ้าของร้านบะหมี่ยี่สิบที่ตลาดท่าเรืออำเภอท่ามะกา ครับ
ร้านนี้เนี่ยปรับขึ้นราคาจากเดิมยี่สิบบาทเป็นยี่สิบห้าแล้ว
บอกไม่ไหวแล้วขอเถอะ ขอเถอะ
เป็นยี่สิบห้าบาททำไมอะ
คือถ้าไม่ใช้เตาถ่านแบบที่เราเห็นในร้านอื่น

อย่างน้อยก็ต้องเปิดไฟอ่อนเลี้ยงเลีย
หม้อก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ให้มันร้อนให้มันร้อน
ให้มันหอมเรียกลูกค้าอยู่ตลอดเวลา
น้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ร้อนใครจะกินอะนะครับ

เดือดร้อนเรื่องของแพงไม่พอเจอขโมยเข้าร้านอีกที่ไหนอะเนี่ย
ตลาดนัดกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ

เจ้าของร้านไผ่เขียวบะหมี่เกี้ยวหมูแดง
เล่าบอกว่าเมื่อกลางดึกของสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะ
คนร้ายขโมยถังก๊าซน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมมูลค่า สองพันแปดร้อย นะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้ชัดเจน
สวมชุดลายพรางด้วยนะ สวมชุดลายพรางทหารด้วยนะครับครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วมันก็ยก

โอ้โห แล้วมา ขโมย นี่มาถึงปั๊บ เอาถังก๊าซไป

เออเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ข้าวของแพงทำมาหากินลำบากอยู่แล้ว
ยังโดนแบบนี้อีกตำรวจแม่ค้าพ่อค้าที่นี่มันเอาไปแล้วนี่ครับ
ยกโอ้โหหิ้วแขนเอียงเลยสงสัย การ์ดยังเต็มถังอยู่ด้วย นะฮะ ค่ะ
เอามาจับขโมยหน่อยพ่อค้าแม่ค้าเขาเดือดร้อนอยู่แล้ว
จะได้ไม่โดนซ้ำเติมแบบนี้อ้าวนี่ตำรวจมาดูแล้วเนี่ยเอาตาม
ตามไล่ตามหน่อยนะจับให้ได้นะ